มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่า
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเจอเหตุการณ์นี้
งุนงงกันหมดอยู่ดีก็เห็นว่ามีชายหนุ่มคนนึง
ไม่รู้เบื่อหรือยังไง นั่งบนหลังคารถหรู อ่า
ปกติรถเองรถเขาต้องนั่งข้างในนะคะไม่ให้นั่งข้างบน
คืออันนี้คือจอดกลางถนนแล้วก็เนี่ยนั่งสบายอารมณ์อยู่บนหลังคาค่ะ
บางคนเขาบอกอุ๊ยทำไมชิลขนาดนั้น
ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงคือเหมือนกับว่า
มีการขับรถปาดหน้ากันแล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะ
หนุ่มคนนี้เขาก็เลยเหมือนกับรอเวลารอประกัน
เซ็งขึ้นไปนั่งบนหลังคาชิวเลย
ได้ด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ นี่นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กลางถนน นี่อย่างนี้เลยเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
นี่ไงเห็นรถหรูคันนี้ที่เราวงไว้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการปาดกันอ่าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ขึ้นนี่ไง เอาเริ่ม แล้วเริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มปาดกันแหละปาดกันไปปาดกันมาอย่างนี้ค่ะ
นี่ไง แล้วไม่ได้ชนคันเดียวนะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าหนุ่มรถหรูคนนี้
ถูกตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทด้วยนะคะ
คลิปนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นวงกว้าง
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งจอดรถหรูกลางถนนเลย
เป็นช่องทางด่วนบริเวณย่านรังสิตนี่เองนะคะ

จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคาแบบนี้

รถที่เขาสัญจรผ่านไปมาหลายต่อหลายคัน
เขาก็งงว่าอะไรของเขาเนี่ย
ผู้ที่โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความเพียงสั้นว่าข้างมีอุบัติเหตุ

และสร้างความแปลกใจให้กับผู้ที่ขับรถผ่านไปมาอย่างมากนะคะ
ต่อมาก็พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งมีการแชร์คลิปจากกล้องหน้ารถ

เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ชายคนนี้จะขึ้นไปนั่งบนหลังคารถตัวเอง
ก็จะเห็นรถหรูป้ายแดงนี้นะคะขับรถไปตามปกติ
แล้วมีรถเก๋งคันหนึ่งขับแซงปาดหน้าเนี่ยนะคะรถเก๋งสีเขียวเนี่ย
วงสีเขียวเนี่ยนะคะขับปาดหน้า

ก็เลยแซงปาดหน้าบ้างนี่ไง
พอปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาปรากฏว่าเลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นน่ะนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกเกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าตลาดสี่มุมเมือง
ถนนพหลโยธินทิศทางก็คือมุ่งหน้าไปรังสิต
รถได้รับความเสียหายทั้งหมดสามคันก็คือเก๋งสองคันนี้และรถตู้
รถตู้อีกคันหนึ่งที่ขับมาใกล้ๆเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นคือมีกล้องหลายมุมมากนะคะก็คือตอนเกิดเหตุการณ์
แสดงว่าเขามีการปาดหน้ากันมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
เพราะว่า ช่วงที่เราเห็นล่าสุดที่เป็นคลิปคลิปแรก สองคันนี้

แสดงว่าเขาต้องมีปัญหา น่าจะมีมาก่อนนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสืบเสาะติดต่อ
ไปที่พันตำรวจโทวรพันธ์พิสุทธานนท์รองผู้กำกับการสอบสวนสพ.
คตก็ได้รับทราบคำตอบนะคะ ว่าภายหลังจากเกิดเหตุ
ก็มีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
คำนึงถึงความปลอดภัยกับคนขับรถเก๋งทั้งสองคันเลยค่ะ
ส่วนรถตู้นั้นก็มีประกันภัยก็ทำการเรียกมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า
เหตุการณ์มันเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงมีการปาดหน้ากัน
แล้วรถตู้ก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยมีผู้โดยสารอยู่บนรถตู้
แต่ก็ยังเคราะห์ดีไม่มีรายงานว่าใครเป็นอะไรมากนะจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยทะเลาะกันอยู่สองคนแต่คนอื่นเขาก็อย่างรถตู้อะค่ะ
เขาก็ขับตรงมาดีดีเหมือนถูกลุกหลงเลยอะ